ไปดูเรื่องอะไรที่พอจะทำให้มีชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยกันหน่อยดีกว่าครับ
วันนี้ก็สิบสี่ตุลาคมอีกสองวัน
สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกแล้ว
แล้วโอ้โหงวดนี้เนี่ยคุณเข็มมาสอนว่ากันว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับพญานาคเนี่ยจะมาแรง
ทีนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
พี่นางสิริพรอำไพพงศ์เนี่ยมีเรื่องเล่า

ค่ะแต่พี่นางเขาฝากบอกว่าพี่ไม่ได้มาใบ้หวยนะ

แต่ฟังแล้วมันก็เนอะโอ้โหเดี๋ยวท่านรอฟัง
แต่ไปดูที่นี่ก่อนครับที่บริเวณเกาะเจ้าแม่นาคี

วันนี้ก็มีทั้งชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็นักท่องเที่ยวจากหลายพื้นที่
ที่เดินทางมานะครับก็นั่งเรือไปยังเกาะนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นหลานสาวพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมาที่มาร่วมพิธี
เปลี่ยนจากชุดสีขาวเป็นชุดสีเหลืองทองสวยงาม
มีพ่อจ้ำเป็นผู้ทำพิธีนี่นะฮะ
ทำพิธีเสร็จแล้วชาวบ้านก็ไปส่องดูอ่างน้ำมนต์กัน
หลายคนบอกว่าเห็นน้ำตาเทียนโอ้โห
ตัวเลขนี้ตรงกับวันออกพรรษาเลยนะ
เลขหนึ่งสามเลยอะ บางคนก็บอก ค่ะ
แต่ก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะแล้วแต่การมองเห็นมองดูด้วยนะครับ
ทีนี้มาฟังเรื่องราวจากนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง
พี่นางสุริพรอำไพพงศ์กันหน่อยนะครับ

ค่ะ บอกพี่นางถูกลอตเตอรี่บ่อยเหลือเกินนะ พี่นางบอกว่ามีความเชื่อและศรัทธาต่อพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมารวมถึงพญานาคทุกตน
แม้จะไม่เคยพบเห็นแต่สัมผัสได้ตามความเชื่อแล้วเคยสร้างปฏิหารกับตัวพี่นางมาเองสองครั้ง
ครั้งแรกก็คือ ตอนนั้นเสียงหายเสียงนี่หายไปเลยแบบเปล่งเสียงไม่ออกร้องเพลงไม่ได้
ก็อธิษฐานขอให้เสียงเนี่ยกลับคืนมาเพื่อร้องเพลงได้แล้วก็ได้ตามคำขอ
อีกครั้งหนึ่งก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับหลานชายเมื่อปี๖๐
หนึ่ง หลานชายของพี่นางชื่อนายเจษดาอำเคนหรือว่าน้องคอสอายุสิบแปดปี
ซึ่งได้เช่าเต็นต์มาใช้ในงานบุญทอดกระถิ่นที่วัดป่าสว่างธรรม
แล้วผู้เช่ามาเก็บเงินในตอนนั้นพี่นางก็ให้หลานชายก็คือน้องคอร์สเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ไปเอาเงินมาให้ แต่ไปประสบอุบัติเหตุชนกับรถเกี่ยวข้าว
จนบาดเจ็บสาหัสตอนนี้น้องคอร์สบวชเนรอยู่นะฮะ
ซึ่งตอนนั้นถึงขั้นศีรษะเนี่ยกระแทกพื้นอย่างแรงนะ
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแพทย์บอกอาการห้าสิบห้าสิบต้องผ่าตัดสมอง
พี่นางบอกว่าไปยืนหน้ารูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็บอกตั้งจิตอธิษฐาน
บอกมีความทุกข์ใจเรื่องหลานชายขอให้เกิดปฏิหารให้หายจากอาการบาดเจ็บที่เจ็บหนัก
แล้วปฏิหารมีจริงเพราะว่าพออธิษฐานเสร็จ แพทย์มาบอกว่า
ตอนนี้อาการทางสมองของหลานชายดีขึ้นแล้วนะไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลได้ฮะค่ะเนี่ยแล้วหลานชายก็เลยมาบวชเนรอยู่ที่วัดป่าสว่างธรรม
ซึ่งตอนนี้เป็นสามเณรปีที่แล้วเนี่ยคือน้องคอร์สที่ขี่จักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุ
สามเณรเจษดาบอกว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
แล้วเกิดเหตุการณ์ในตอนนั้นนะมันเหมือนกับตัวเองเนี่ยตายแล้วเกิดใหม่
ตอนที่ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถเกี่ยวข้าวจนบาดเจ็บสาหัส
ศีรษะกระแทกอย่างแรงนะ สำมะเนรคอสบอกว่า
มีความรู้สึกเลยนะว่าตัวเองเนี่ยลงไปอยู่ในนรกแล้ว
ขณะนั้นนะกำลังจะถูกจับลงกระทะทองแดงอยู่แล้ว
แล้วปรากฏร่างของพญานาคสีดำขนาดใหญ่
ซึ่งชื่อว่าอนันตนาคาราช
เป็นพญานาคที่เฝ้าทรัพย์สมบัติให้กับพ่อปู่ศรีสุโธ
มาบอกกับ นายเจษดาณขณะนั้น
บอกว่าปู่ศรีสุโธให้ลงมาช่วย
ให้มาพาวิญญาณออกจากนรก นี่มันตรงกับที่พี่นางบอกไปขออธิษฐานขอเลย
ขอให้หลานชายปลอดภัยอะ ค่ะ สมณเณรเจษฎาบอกว่า พอ อนันตนาคราชพญานาคลงมาบอกแบบนี้ที่นรกนะ
บอกเสร็จปุ๊บ ตัวเองเนี่ยมาโผล่ขึ้นที่กลางสระน้ำวัดป่าสว่างธรรมที่บวชเนียนอยู่เนี่ย
อืม แล้วตัวเองนะตอนนั้น ก็ถูกพามานอนทับร่างเดิม แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับลืมตาขึ้นมา
ค่ะตอนที่มานอนทับร่างเดิมเนี่ยคือกลางสระน้ำวัดป่าสว่างธรรม แต่พอลืมตาขึ้นมาปึ้งอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วหมอก็ไปบอกพี่นางไงว่าเออสมองของหลานดีขึ้นแล้วนะไม่ต้องผ่าตัดสมองแล้ว
เนี่ยฮะ เมื่อคืนวันก่อนออกพรรษาเนี่ยหลังจากนั้นมาบวชเนรนะเมื่อคืนก่อนวันออกพรรษาเนี่ย
สมเนรคอสบอกว่าได้นิมิตเห็นชายหญิงหลายคนที่มี หงอนสูงอยู่ที่ศีรษะ นะ
แล้วข้างบนเนี่ยเป็นมนุษย์ตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยเป็นงูมาหาที่กุฏิมาสวดมนต์
แล้วก่อนกลับนี่อันนี้เด็ดสุด ก่อนกลับ ได้ให้เลขเด็ดกับสามเณรคอสเอาไว้ ค่ะ
เมื่อกี้เห็นแล้วมีเลขอะไรสักอย่างในเหมือนในมือถืออะ
ใช่ไหม เนี่ยอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะ ใช่ นี่ไงนี่ไง
นี่ ไม่พูดกันแล้วกัน ดูกันทันไหม อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ทีมงานเราวนมาอีกรอบหนึ่ง ทีมงานบอกสองรอบแล้ว
ท่านตั้งมือถือท่านรอไว้นะถ่ายภาพหน้าจอเลย สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
สามเณรคอร์สบอกเนี่ยฮะเนี่ยมีหงอนอย่างนี้เลยที่ศีรษะ ค่ะ
ข้างบนเป็นมนุษย์ข้างล่างเป็นงูเนี่ยมาให้เลขเด็ดเมื่อสักครู่นี้
ตื่นเช้ามามีพระที่อาศัยอยู่ที่กุฏิใกล้กันมาเล่าว่า
ได้ยินเสียงเหมือนมีคนจำนวนมากมาสวดมนต์อยู่ที่กุฏิสามเณรนะเมื่อคืนอะ
นี่ปฏิหารไหม นั่นน่ะสิโอ้โหฟังแล้วบางทีก็แบบไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ครับ เออส่วนที่นครราชศรีมานะคะเดี๋ยวพาไปสองที่ ครับ
ไปที่บ้านหลังนี้ก่อนค่ะบ้านของนางคำคล่องแคล่ว
อยู่ที่บ้านใหม่สามัคคีอำเภอพิมายนะคะ เต่าตัวนี้ค่ะ ทำไมฮะ
เอาแป้งมาทามาถูที่กระดองเต่าส่องหาเลขเด็ด นี่ ครับ
นอกจากเอาแป้งมาทาแล้วก็เลยลองชั่งน้ำหนักดูซะหน่อย
ลองวัดดูสักนิด เอาน้ำหนักก่อนนะ น้ำหนักนะคะ
เก้าจุดสามกิโลกรัม อืม ความยาวจากหัวไปหาง สิบแปดจุดห้า นิ้ว
ลำตัวยาวสิบหกนิ้ว นี่ นี่สลากกินแบ่งรัฐบาล
เขามีเป็นจุดด้วยเหรอ ก็ไปตัดจุดออกดิ
เจ้าของบ้านบอกว่า คุณเข็มมาสอนนี่คล่องแคล่วมาก
บ่อยทุกงวดเราต้องเล่าอะไรแบบนี้
ลูกชายขี่รถจักรยานยนต์ไปท้ายหมู่บ้านนะคะและเต่าตัวเนี้ยขวางถนนเลย
ก็เลยเก็บมาเลี้ยงพอชาวบ้านรู้ก็เลยมาแห่ดูกัน
แล้วก็เอาแป้งมาทามาส่องหาเลขเด็ดจนกระดองขาวอย่างที่เห็นเนี่ย
เต่ามันหรือยังมันอยากสีขาวทาแป้งอย่างนี้ไหม
เลยตัวขาวเลยอะเนี่ยค่ะส่วนอีกที่หนึ่งนะคะ
พาไปที่วัดอุดมธัญญาวาสค่ะอยู่ที่อำเภอโนนสูงที่นครราชศรีมาเนี่ยแหละค่ะ
ประชาชนนำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองสิบสี่ต้น
เพราะเป็นช่วงวันหยุดยาวเทศกาลออกพรรษานะคะอืม
ชาวบ้านเขาไปขุดพบต้นตะเคียนอยู่ในคลองหลังวัด
คือก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสวัดฝันฝันว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าฝัน
ให้ช่วยนำครอบครัวเจ้าแม่ตะเคียนทองทั้งหมดสิบสี่ต้นขึ้นมาจากน้ำด้วย
ครับ ก็นำรถแบ็คโฮ แล้วก็นำต้นตะเคียนทองขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จ
ชาวบ้านก็เลยมาขอโชคขอลาบนะคะแล้วก็ต้องขอบอกเลยว่า
ถูกลอตเตอรี่กันมาหลายงวดแล้วค่ะ อืม
ระยองฮะบ้านเกิดคุณแม่ผม ค่ะ
ระยองนี่มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่บ้านของคุณป้าสมศรีมหาเขต
อายุหกสิบสองนะครับเป็นชาวบ้านที่ตะบนตะพงนะ
อ่าปรากฏว่าที่ดงกล้วยที่บ้านเนี่ยอยู่กลางสวนทุเรียน
มีหน่อกล้วยลักษณะประหลาดโผล่มาจากพื้นดินนะครับไปมีปลีขนาดเล็ก
ตั้งชูขึ้นมาอยู่ตรงกลาง แล้วออกมาคล้ายดอกบัวนี่เห็นไหม
อ่า นี่คุณป้าบอกเหมือนดอกบัวเลยนะครับ
แล้วที่เครือกล้วยก็มีลูกดกสมบูรณ์ด้วยก็เลยเอาผ้าสามสีมาพันไว้รอบนะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มาใช้มีดฟันหน่อกล้วยรอบต้นกล้วย
เพราะว่าคือถ้าจะให้กล้วยมันโตขึ้นมาเยอะ
ต้องฟันต้นเล็กเล็กทิ้งให้โตสักกอนึงเนี่ย
งหนึ่งสักต้นสองต้นก็พอไม่งั้นเดี๋ยวมันแย่งวิตามินอะไรกัน
ฟันไปฟันมาเอ้า ไปเจอ ปลีกล้วยกับ กล้วยเนี่ย
มันออกมาตรงกลางตรงกลางต้นฮะเออเนี่ยฮะ
เหลือต้นกล้วยไว้สามต้นนะเหมือนกับมีใครมาดนใจว่า
ให้มาฟันต้นกล้วยเล็กทิ้งจะได้เห็นตรงนี้เนี่ยครับ
ก็เลยลองนับกล้วยดูฮะที่มีอยู่นะ
นับได้ห้าหวีมีกล้วยทั้งหมดสองเก้าลูก
ก็เลยเชื่อว่ามีสิ่งที่ มาดนใจให้เห็นตรงนี้แหละครับ
นี่เห็นไหม ค่ะ ขอให้รวยค่ะ ขอบคุณครับ
ส่วนเหตุการณ์นี้เรายังต้องตามให้ต่อเพราะว่าเราไปคุยกับเจ้าของคลิปมานะคะ